ใช่ก็คือที่น้องนายนพัฒน์มีการออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางเพจเฟซบุ๊ก
ถอดรหัสภาษากายเนี่ยเขาก็เลยเอาเคสเนี้ย
ลองมาดูซิว่าในระหว่างการสัมภาษณ์ของน้องนายเนี่ย

แล้วแต่ละอย่างของเขาเนี่ยมันแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรด้วย
รู้กันได้นะพี่นะมีแปดภาษากายของน้องนาย
มีอะไรอะลองดูสิยิ้ม
เขาบอกว่ารอยยิ้มเนี่ยจะพบได้เสมอเวลาที่รู้สึกว่าเขิน

ตลอดในการให้สัมภาษณ์นะอ่า
สองหน้าแดง อันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อรู้สึกว่าโกรธหรือว่าอาย อืม
กรณีนี้อาจจะเป็นไออยู่ในนี้อยู่แล้วแน่นอน สาม หลบตามองต่ำ
เห็นไหม เป็นความรู้สึกว่าไม่มั่นใจประมาท
สี่ นวดมือเห็นไหมยกมือขึ้นมา แล้วประสานนวดไปนวดมา
เป็นการผ่อนคลายเวลาเครียดหรือว่าตื่นเต้นนะคะ ห้า
เอามือป้องปากไหนดูซิมีตรงไหนเอามือป้องอ่า
มือบ้องปากเป็นลักษณะของการกลั้นหัวเราะนี่ หกเหงื่อออก
โอ้โหนี่ซูมขนาดดูไปว่าน้องเหงื่อออกเลยนะ เป็นอาการที่อยู่ในสภาวะที่รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
เจ็ด กระสับกระส่ายอยู่ไม่เป็นสุขเป็นอาการที่อยู่ในสภาวะตื่นเต้นเช่นกัน
และแปดยกมือขึ้นเช็ดจมูกอะเมื่อกี้นี้ เป็นอาการที่เจ้าของเพจขออนุญาต
เอออยากรู้เหมือนกันว่าน้องใบเขาจะ
นี่สูตรทำเพื่อนเนอะ

มันเริ่มจากเพื่อนมาเป็นแบบว่าเนาะเป็นแฟนนี่คือฟินดีเนาะ แต่แม่แม่มีไหมเริ่ม
หนุ่มเป็นคนไปหารูปนี้มา แล้วอีแน็กชาลีไปลงอะ สิ้นสุดทางเพื่อนไหมล่ะ สิ้นสุดทางผีอะสิไม่ใช่เพื่อน นี่ไง อันนี้เป็นคนมาจากไหนก็ไม่รู้อะ ทำไมแน็กมีรูปอะ แล้วทำไมพี่หนุ่มมีรูป จำไม่ได้แล้ว
แปดเก้าปีที่แล้วละเนี้ยเร่งแล้วใบบันกี่ควบเนี่ย
ก็ไม่รู้หนุ่มจะไม่จะไปอ่านข่าวจะไม่ไปเกี่ยวอะไรกับฉัน อีบ้า หน้าเหมือนจากวัดโพอะ แรงมากแม่อยากวัดโพนะ จริงไม่แล้วแบบตอนนั้นมันเจ็ดแปดปียุคที่แบบว่าสมัยขุดรูป กันอะนึกออกป่ะ เออ ไม่ดูหน้าแบบดุดุอะ เออดู ดุดุอะ ฮะ อะ อะ เทียบกันสิแม่อะ ดูดุ อีหนุ่มไม่ต้องมาจับผิดการ
ปีที่แล้วน้องหนุ่มเนาะ แปดเก้าปีที่แล้วอะไรเงี้ยเล่นกัน ไม่รู้แล้วฉันไม่ มันกี่ขวบเนี่ย

น่าจะเอาจากบ้านนั่นแหละในบ้านเวลาไปบ้านอะไร
ค้นหน่อยอย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละโอเค